ส่วนช่วงแรกของชัดข่าวเที่ยงวันนี้มาเริ่มที่เรื่องของการบุกจับนักพนันครับ
ทหารตำรวจบุกไปจับนักพนันไฮโลรวมทั้งกุ้งปลานะครับ
ที่มีการเปิดท้าทายอำนาจของรัฐในพื้นที่ของจังหวัดประนองนะครับ
หลังจากชาวบ้านมีการร้องเรียนเข้ามาว่าเปิดไม่เกรงกลัวกฎหมาย
รวมทั้งมีการอ้างว่าจ่ายสวยให้กับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ด้วยครับ
ทหารจากกองร้อยทหารราบที่ สองห้าสองหนึ่ง ชุดเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังเทพสตรี
ส่วนที่กำลังร่วมกันกับทหารกองร้อยรักษาความสงบพื้นที่จังหวัดบรนอง
หลังได้รับการร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่อำเภอละอุ่นและอำเภอกะเปอร์ครับ
ว่ามีการเปิดเล่นพนันไฮโลและกุ้งปลาอย่างเปิดเผยตามงานศพอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย
โดยจัดแบ่งกำลังเป็นสองชุดนะครับ
แรกเข้าพื้นที่หมู่ห้าตำบลบางพระเหนือ
ชุดที่สองเข้าไปยังพื้นที่หมู่หนึ่งที่ตำบลกะเปอร์ครับ
ที่อำเภอกะเปอร์ซึ่งทั้งสองชุดก็มีงานศพตั้งอยู่
ซึ่งมีนักพนันกำลังก้มหน้าก้มตาเล่นกันอยู่ครับ
เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ต่างวิ่งหนีกันชุนละมุนนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่คุมนักพนันชายหญิงได้รวมสิบคน
เงินของกลางกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทพร้อมอุปกรณ์การเล่นพนัน
มีนายศักดิ์ชัยหนุนหนันนายนัทพลหวานชื่น
นายสมพงศ์ชัยชาญนายสมคิตทองกลั่น
รับเป็นเจ้ามือร่วมกันทั้งสองวงครับ
ขณะที่อีกชุดหนึ่งเข้าไปยังพื้นที่อำเภอกะเปอร์
คุมตัวนักพนันทั้งชายหญิงสิบสองคน
พร้อมทั้งอุปกรณ์การเล่นพนันทั้งไฮโลทั้งกลุ้งปลานะครับ
แล้วก็ชิปแลกเงินสดด้วยพร้อมเงินสดรวม๑แสนสามหมื่นบาท
มีนายนันทวัฒน์สุวรรณวิทิตรับเป็นเจ้ามือกุ้งปลาครับ
บันเจิดใจจินน้ำรับเป็นเจ้ามือไฮโล
จากนั้นก็คุมตัวผู้พนันทั้งสองอำเภอนะครับ
ไปสอบสวนเพื่อขยายผลต่อไป
เมืองต้นทั้งหมดรับสารภาพโดยอ้างว่าเล่นเพื่ออยู่เป็นเพื่อนศพ
บางคนก็อ้างว่าทางบ่อนนั้นมีการเคลียร์ให้กับเจ้าหน้าที่
ท้องถิ่นแล้วสามารถเล่นได้โดยไม่ถูกจับ
เมืองต้นแจ้งข้อหาเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้

เพื่อการพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก่อนจะคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ